มันยากนะครับ การให้ผู้ป่วยสีเขียวที่มีรายได้น้อย
ชุมชนแออัดกลับมากักตัวที่บ้าน
การลงมาเนี่ยเราได้เห็นปัญหานะครับ
เห็นว่าวิถีชีวิตในการใช้ชีวิตของเขาเป็นยังไง

ท่านที่ส่งมาต้องการหาเตียงหมดเลยใช่ไหมคะ
พี่จะต้องโทรจองรถนะคะ พี่พร้อมจดเบอร์ไหมคะคน
คนที่ติดเชื้อเนี่ยเราจะไม่สามารถเอาออก

เราเป็นเราเป็นช่องทางประสานให้เอาโทรศัพท์มาช่วยกันโทร
มีทีมแพทย์เขาเรียกเราเรียกว่าทีมหมออาสาไทยสร้างไทยนะครับ

อันเนี้ยเพื่อที่จะเข้าไปให้กับผู้ป่วยนะครับที่ติดเตียงนะครับ
ผู้ป่วยติดเตียงผู้ป่วยที่ไม่สามารถออกมาได้นะครับ
เราก็จะนำทีมหมอเนี่ยเอาเข้าไปหาผู้ป่วยนะครับ
แล้วก็รวมถึงผู้กักตัวนะครับ
ผมภูวกรศรีเนียนครับ เจตเป็นผู้ร่วมก่อตั้งกลุ่มเส้นด้าย
ครับผมนะครับโก้พัชรินิสิริพัฒน์นะครับอาสาไทยสร้างไทยนะครับ
เป็นคณะกรรมการนโยบายของพรรคไทยสร้างไทยครับ
วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนครับตื่นเช้ามา
เห็นข่าวว่ามีการเสียชีวิตของคุณอัพกุลทรัพย์ เป็นเกมเมอร์
เขาป่วยดูแลตัวเองพยายามช่วยเหลือตัวเองมาเต็มที่อยู่เก้าวัน
สายด่วนไม่ว่างโทรไปที่ไหนไม่มีโรงพยาบาลแม้กระทั่งจะรับตรวจด้วยซ้ำ
อะปรึกษาหน่อยทำไงกันดีวะ
พี่ก็ ติดต่อโรงพยาบาลไม่ได้ไงปอน
โรงพยาบาลก็ไม่รับ สายด่วนก็ไม่ช่วย
ไม่น่าจะเป็นคนที่ไม่เข้าถึงระบบสาธารณสุขได้อะ
เขาไม่ใช่คนที่แบบไม่รู้ไม่ชี้อะไร
ประกอบกับในเนื้อหาตอนที่เขาไลฟ์ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตสามวันล่วงหน้า
มันมีข้อความที่เขาพูดออกมาด้วยว่าเขาไม่เรียกแท็กซี่ไปหรอก

ก็ถามเขาว่า มีบริการมารับไปตรวจไหม

คือ ถ้าจะออกก็ต้องเรียกรถสาธารณะ
ไอ้เราก็ไม่อยากไปแกล้งคนอื่นอีก
เจ้าหน้าที่รัฐบอก ไม่งั้นก็ต้องนั่งรถสาธารณะไปตรวจสิ
เชี่ย กูพยายามป้องกันไม่แพร่เชื้อ
มึงไล่กูไปแพร่เชื้อ ช็อก

ไปเป็นเพื่อนของคุณแม่ของคุณอัพอีกทีหนึ่ง
ไปที่โรงพยาบาลเอกชน ไปเพื่ออะไรรู้ไหม
ไปเพื่อถกเถียง ถกเถียงให้โรงพยาบาลนั้นรับตรวจแม่ของคุณอัพ

เขาก็อยากตรวจว่าตัวเองมีเชื้อติดไหม
ต้องไปถกเถียงกันยุ่งยากมากเลยนะครับ
ว่าแม่ของคุณอัพเนี่ยเดินขึ้นไปบนเมน
แต่ก็มันมีมาตรการในการป้องกันการติดเชื้อโควิดสิบเก้านะคะ
ก็คือไม่สามารถดูหน้าของลูกเป็นครั้งสุดท้ายได้

ทางวัดก็ต้องพยายามอธิบายทำความเข้าใจ
เรื่องของการประกอบพิธีทางศาสนาด้วยนะคะ
ไม่มีการสวดไม่มีการทำตามพิธีที่มากไปกว่านี้
ทำได้แค่เพียงการชาปนกิจเท่านั้นค่ะ
หลังจากนั้นวันสองวันเราก็มานั่งชุดแล้วก็ประมวลเหตุการณ์ว่า
มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ในระบบสาธารณสุข

เราจึงมาชวนเพื่อนฝูงที่ใกล้ชิดกันแหละครับ
รวมทั้งพี่ชายของคุณอัพด้วยคือคุณอุ๋ย
เรามาทำกลุ่มอะไรสักอย่างดีกว่าที่มา มาดูแลคนแบบนี้
ไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างคุณอัพเกิดขึ้นอีก
เราก็มาชวนใครมีรถกระบะก็ไป

มันจึงเกิดพวกเราคือเส้นด้ายไงครับ

แล้วเราก็เป็นเส้นของคนที่ไม่มีเส้น

เราก็เข้าใจว่าประเทศไทยมีความเหลื่อมล้ำมากนะครับ
ประชาชนเนี่ยนะครับที่ระดับกลางถึงบนนะครับ
ก็อาจจะไม่เคยเห็นปัญหานะครับ

ปัญหาของระดับกลางถึงกลางถึงล่างนะครับ
โดยเฉพาะชนชั้นชนชั้นล่างๆเนี่ยครับหรือ

ที่เขาต้องปากกัดตีนถีบนะครับ จิมินหน่อย สู้ๆเปล่าเดี๋ยวก็หายครับเดี๋ยวก็หาย
การลงมาเนี่ยเราได้เห็นปัญหานะครับ
เห็นว่าวิถีชีวิตในการใช้ชีวิตของเขาเป็นยังไงนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นการเข้าถึงในระบบสาธารณสุขนะครับ

เราเข้ามาเนี่ยผมเข้ามาดูนะครับ
เพื่อที่จะเอาเอากลับไปเขียนเป็นนโยบาย

นี่เงียบกริบเงียบไม่มี

ไม่มีคน มีคนไป หมดแล้วมัน ไม่มีคนเลยเนี่ย
ไปหมดแล้วนี่ไม่ใช่ไปทำงานนะครับ

เป็นโควิดนะครับทั้งเกือบทั้งชุมชนเลยนะครับ
ค่ะแต่ว่ายังไม่มีใครติดต่อกลับมาเลยค่ะ
แต่ก็มีของศูนย์เอราวัณโทรมาตั้งแต่ไปตรวจ
น้องไปตรวจตั้งแต่วันที่สิบหกนะคะ

โทรมาแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีรถมารับให้รอก่อนนะ รอเนี่ย

ใช่ได้เส้นได้เส้นได้ดีมากเลย
แบบหัวใจพองโตอะ ขอบคุณนะคะ ไม่กลัว

พี่อยู่คนเดียว แล้วแฟนไม่กลัว ก็อยู่กับแฟนครับ
แฟนไม่บอกเราให้ไม่ต้องทำมาทำงานแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ

ตรงๆเลยนะคือแบบว่า แบบ ก็เสียใจกับครอบครัวเขานะว่าทำไม

เวลาเผาอะไม่ไม่ต้องจัดงานศพงานอะไรเงี้ย
เป็นน้องน้องใจหายไหม อันนี้เราส่งผู้หญิงก่อน
เราอยากบอกอะว่าขนาดเราอะ เรามีแค่เนี้ย
เรามีกันอยู่แค่นี้เรามีเงินเรี่ยไรกันเอง
หรือมีมีคนมาซื้อของเราจำนวนแค่เนี้ย
แต่เราทำขนาดนี้ แล้วคนที่มีอำนาจล่ะ
คนที่มีงบประมาณมหาศาลล่ะ
ถ้าตั้งใจทำแบบเราเนี่ย ปัญหาระดับประเทศมันจะลดลงมากนะครับ
เราอยากจะอย่างน้อยขอเป็นการบอกฮะสิ่งที่เราทำคือการบอกต่อ
เหมือนกับเป็นการส่งสัญญาณไปถึงผู้มีอำนาจผู้บริหารครับ
ท่านมีทั้งอำนาจบริหาร ท่านมีทั้งงบประมาณ
ลองมองดูพวกเรา เราตั้งใจทำขนาดนี้

คาบ้านนะครับ มันไม่ใช่ตายคาบ้านไม่พอนะครับ
ไม่มีใครจะเก็บร่างไปด้วยซ้ำนะครับมันไม่มันมันเป็น
คือคำพูดสวยหรูที่อยู่ในห้องแอร์อยู่ในในหอคอยงาช้าง
ไม่มีประโยชน์ครับเมื่อวานผมเห็นกับตานะครับ
มีมาชุมชนละสิบเข็ม นะครับ
มันเหมือนกับมามาโปรยทานมากกว่าที่จะมาฉีดวัคซีนนะครับ
ก็ฝากไปด้วยนะครับว่านี่มนุษย์ด้วยกันนะครับ
เป็นคนไทยด้วยกันนะครับนะครับอย่าทำนโยบายโปรยทานเลยครับ
ทำนโยบายที่เป็นรูปธรรมจริงๆให้กับประชาชนได้ได้รับรู้ว่า
เขายังมีรัฐบาลอยู่ยังมีคนที่มาห่วงใยเขาอยู่ครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป